สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเรามาหาของกินกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะก่อนที่จะไปของขาวเป็นคนชอบทานหวานขอของหวานก่อนเลยได้ไหม

เดี๋ยวพาไปดูคุณผู้ชมร้านเบเกอรี่ร้านนี้เนี่ยนะคะ
เขามีดีที่เบเกอรี่และธรรมชาติ
นี่คือมีบ่อปลาคาร์ฟแบบปลาคาร์ฟแปดร้อยกว่าตัวนะนะ
แล้วดูเบเกอรี่ก็หน้าตาดีเพราะอะไรรู้ไหม
เขาใช้วัตถุดิบจากสวนของเขาเองอย่างเค้กมะพร้าว
เขาปลูกมะพร้าวแล้วก็เอามะพร้าวนั้นมาทำเป็นเค้กค่ะคุณผู้ชม
ดีจังเลยแล้วเห็นว่าที่สวนแห่งนี้เขามีการแบบว่าให้คนที่มาซื้อเบเกอรี่เนี่ย
ได้เห็นขั้นตอนและวิธีการทั้งเก็บผลไม้แล้วก็มาทำเลยใช่ไหม
ทุกขั้นตอนเลยนี่ไงจะได้รู้ว่ากว่าจะมาเป็นเค้กมะพร้าว
ที่รสชาติละมุนนุ่มลิ้นขนาดนี้มันผ่านกระบวนการยังไงมีกรรมวิธียังไง
กลิ่นนะแบบไม่มีลอลิงนะคะคุณผู้ชม
ใช่เพราะเจ้าของร้านชื่อคุณกินกอินอไม่เอกนี่แหละค่ะ
เขาก็ไปคล้องกับคำว่ากลิ่นนั่นแหละนะ ถูกต้อง
แล้วร้านนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณที่ทำการอาคารป้องกันหน่วยดับเพลิงอบตบ้านเกาะ
ที่อำเภอเมืองสมุทรสาครบรรยากาศเนี่ยนะคะมีต้นไม้เพียบเลยร่มรื่นมาก
แต่ละโซนเขาจัดแบบลงตัวเป็นห้องกระจกแบบรายล้อม
ด้านนอกมุมก็สบายสบายนะคะแล้วเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกบอกว่าชอบที่นี่เป็นพิเศษ
เพราะว่าใครที่ชอบปลาคาฟดูสิเลี้ยงเยอะมากแปดร้อยกว่าตัวค่ะคุณผู้ชม
ลูกค้าที่มานั่งทานกาแฟมากินเบเกอรี่เนี่ยก็ให้อาหารปลาแบบผ่อนคลายแบบนี้ได้ด้วย
แล้วบางคนบอกว่าอยู่บนฝั่งไม่พอนี่นี่เรือนี้เขาก็ให้สามารถไปพายเล่นได้เหมือนกัน
ส่วนตรงนี้เป็นอาหารปลาคราฟนะคะได้ทำบุญให้ปลาด้วย
ทีนี้ก็เลยไปคุยกับคุณกิ่นค่ะ คุณกิ่นหรือว่านางสาวจันทนาจันเปลี่ยนเจ้าของร้านบอกว่า
มีสวนมะพร้าวอยู่สี่สิบกว่าไร่ที่อำเภอบ้านแพ้วแล้วก็เอาวัตถุดิบนี้แหละ
มาทำเป็นเค้กมะพร้าวทำเป็นพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมแล้วลูกค้าตอบรับดีมากจริงค่ะ
เบเกอรี่ที่ร้านนี้เขาทำแบบใหม่สดทุกวันแล้วที่ดิฉันชอบอีกอย่างหนึ่งคือ
ชอบกินของหวานแต่ไม่ชอบกินหวาน งงไหมไม่งงใช่ไหมครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเค้กมะพร้าวของเขาเนี่ยจะไม่ได้หวานบาดคอ ถือว่าเป็นสูตรเด็ดเลยลูกค้าชอบมาก
คือบางคนเขาอยากกินขนมแต่ก็กลัวอ้วนไงไม่อยากทานน้ำตาลเยอะอะไรอย่างนี้
ขอลดน้ำตาลลงมาหน่อยดูในตู้กระจกสิคะนอกจากเค้กมะพร้าวมีอีกเพียบเลย
เค้กมะตูมก็มีนิวยอร์กชีสเค้กก็มีเค้กแครอทเค้กบานอฟฟี่
ราคาเนี่ยไม่ถึงร้อยค่ะเจ็ดสิบกว่าบาทถึงเก้าสิบกว่าบาท
เอานอกจากขายเบเกอรี่แล้วเนี่ยนะคะชากาแฟก็เข้มข้นมีให้บริการมีอาหารจานด่วนอีก
ร้านกลิ่นละมุนโฮมเมดเบเกอรี่เนี่ยเปิด คือเปิดหยุดแค่วันเดียวอะวัน เสาร์ ครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะดังนั้นแวะไปอุดหนุนได้ดิ
ฉันบอกพี่กัดอีกทีนึงดีกว่าอยู่บริเวณที่ทำการอาคารป้องกันหน่วยดับเพลิง
อบตบ้านเกาะที่สมุทรสาครนั่นเอง โอ้น่าไปนะธรรมชาติก็สวยเนี่ย